โบราณราชประเพณีอยู่แล้วนะครับ ตั้งแต่ สมัย หลายปีมาแล้ว
ที่ประเทศไทยเราประสบกับโรคภัยไข้เจ็บ หรือสมัยก่อนเราก็เรียกโรคหาอย่างเงี้ยนะครับ
ก็จะมีบทสวดมนต์ที่เราเรียกว่า พระรัตนสูตรนะครับ
ก็เป็นบทสวดที่จะทำให้มีความเชื่อกันว่าสวดแล้วก็จะทำให้ปัดเป่าสิ่งไม่ดี
ปัดเป่าเรื่องโรคภัยไข้เจ็บ ให้ พ้นจากประเทศไทยไป นะครับ
เรื่องนี้ ผมได้ ได้นำเรียนทาง สำนักงานมสคือมหาเถรสมาคม นะครับ
ซึ่งผ่านทาง สำนักงานพระพุทธศ
ศาสนาแห่งชาติ จะนำเรียนมศวันที่ ยี่สิบ
นะครับ ก็อยากจะให้ มีการสวดบทเนี่ยทุกวันตอนเย็น
ทำวัดเย็นทุกวัดนะครับช่วยกันสวด
แต่ในเบื้องต้นเนี่ย ได้หารือกับทางมสว่า
วันแรกเนี่ย จะเป็นการสวด โดยคณะสงฆ์จากมศ.
ซึ่งอาจจะมีการถ่ายทอดสดทั่วประเทศ
นะครับก็ กำลังพิจารณาอยู่ในวัดในกรุงเทพมหานคร

ครับก็อาจจะมีที่วัดราชบพิตร
แล้วก็วัดบวร

แล้วก็รวมทั้งอีกหลายๆจังหวัด
ที่เป็นจังหวัดหลักๆนะครับ
เพื่อเสริมเพื่อให้กำลังใจกับ
พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน
ให้รอดพ้นจากภัยอันตราย

ก็คิดว่าน่าจะเป็นวันพุธที่ยี่สิบห้า ประมาณ ไม่ไม่ฮะ เอ่อวันที่ยี่สิบห้าเนี่ยประมาณสี่โมงเย็น ประชาชนมาสวด
นะครับ นี่ในเบื้องต้นนะฮะอาจจะมีความคลาดเคลื่อนอีกนิดหนึ่ง
ก็คือจะเริ่มสวดที่วัดหลักก็คือวัดราชบพิตร
ท่านสมเด็จพระสังฆราชกำลัง ทำหนังสือเรียนเชิญให้ท่านเป็นประธาน นะครับ
แล้วก็ก็จะเริ่มสวดที่นั่นแล้วก็จะไม่มีประชาชนไปฟังในพระอุโบสถนะครับ
เพื่อป้องกันการติดเชื้อไวรัสโควิดนะครับ
แต่ถ้าพี่น้องประชาชนจะไปนั่งรอบๆพระอุโบสถ
เราก็จะจัดที่แต่ว่าต้องห่างกันอย่างน้อยหนึ่งเมตรนะครับ
แล้วก็มีแต่การตรวจคัดกรองที่ดี แต่ผมเรียนอย่างนี้นะครับว่า
อยากให้พี่น้องประชาชน ฟังบทสวดนี้ที่ทางบ้านก็ได้
แต่ก็กำลังคิดว่าจะเป็นทางรวมการเฉพาะกิจเลยไหม

ก็คือถ่ายทอดสดนี่คือเฉพาะวันที่ ยี่สิบห้า วันเดียว ใช่วันที่
ห้า เป็นวันเริ่มวันแรก หลังจากนั้นเนี่ยทุกวันก็จะมีสวดตอนเย็นทุกวัด นะครับ
แต่ละวัดที่ทำวัดเย็นอยู่แล้ว ซึ่งเป็น เอ่อ เป็นกิจของสงฆ์อยู่แล้วที่ตอนเย็นจะต้องทำวัดตอนเย็น
ก็จะมีบทสวดอันนี้เข้าไปอยู่ในนั้นด้วย
อย่างนี้รวมถึงในวัดไทยในต่างประเทศด้วยไหมคะ
ครับก็เดี๋ยวทางมสก็จะมีมติอีกทีนึงครับมสจะประชุมวันที่ยี่สิบ นะครับ
ก็จะให้กำลังใจกับพี่น้องประชาชน แล้วก็ถือว่าเป็นประเพณี
ถือว่าเป็นสิ่งที่คนไทยปฏิบัติมาแต่ดึกดำบรรพ์
ยามที่บ้านเมืองเราพบกับวิกฤต
แล้วก็เรื่องโรคภัยไข้เจ็บถ้าสมัยก่อนเราจำกันได้
โรคฮาหรือที่เราเรียกกันฮะ
ก็มีการสวดมนต์บทนี้ซึ่งเป็นบทสวดมนต์ซึ่งอยู่เก่าแก่มานาน นะครับ
ก็เป็นการให้กำลังใจกับพี่น้องประชาชนครับ
เรียบร้อยแล้วครับ ก็กราบเรียนท่านนายกวันที่ประชุมครม.
นะครับว่าจะท่านบอกดีเป็นการให้ขวัญและกำลังใจ
ท่านนายกก็มีข้อแนะนำหลายข้อ
ท่านก็บอกว่าถ้าสมมุติมีการสวดมนต์อย่างเงี้ย
ระวังพี่น้องประชาชนจะมากันเยอะๆเดี๋ยวจะติด
ผมก็กราบเรียนท่านไปท่านก็แนะนำว่า
อย่าให้พี่น้องประชาชนมาแล้วเดี๋ยวเกิดจะติด
ผมก็ได้กราบเรียนว่าในเบื้องต้นเนี่ยบนพระอุโบสถเนี่ยคงจะไม่มีใครขึ้นไป
นะครับ เพราะเป็นที่ เอ่อ ไม่ใหญ่โตมากนัก
แต่อาจจะลานวัดลานด้านนอกเนี่ยก็อาจจะเป็นตามสบายของพี่น้องประชาชน
แต่เราจะถ่ายทอดสดนะครับ ก็อยากจะเชิญพี่น้อง
แล้วเราก็จะแจกบทสวดมนต์ให้ด้วย

ร่วมกันสวด นะครับ
เรื่องของการปิดสถานบันเทิงสถานบริการในส่วนของวัดค่ะในวัดดังๆที่มีนักท่องเที่ยวเยอะในต่างจังหวัดอย่างวัดหลวงพ่อโสธรเนี่ยเราควรต้อง deep cleaning เลยไหมคะ
คือเรื่องนี้ผมตอนนี้ผมก็เริ่มทำอยู่แล้วนะครับ
อย่างวันก่อนเราก็ไปวัดสุทัศน์นะครับ แล้วเราก็ไปวัดอรุณ
นะครับ แล้วก็เราก็ยังเดี๋ยววันนี้ก็จะไปวัดไตรมิตร แล้วก็ไปวัดระฆัง

แล้วก็เรื่องนี้ได้แจ้งให้มสแจ้งทุกวัด
ครับเบื้องต้นก็คือทำความสะอาด

แล้วก็ถ้าสมมุติว่าเหตุการณ์มันเริ่มจะรุนแรงขึ้น
ก็อาจจะจำกัดจำนวนคนเข้าวัด
ว่าให้เป็นรอบรอบละคนเท่านี้รอบละคนเท่านี้
ซึ่งเราก็ไม่อยากถึงขนาดต้องปิดวัด
เพราะว่าวัดนี่จะต้องคือเป็นที่ให้กำลังใจพี่น้องประชาชน
ยามเราทุกข์เราก็ไปวัด ยามเราสุขเราก็ไปวัด
ถ้าวันนี้เราไม่สามารถเข้าวัดได้
ผมว่ามันก็อาจจะ ทำให้จิตใจพี่น้องประชาชนอาจจะไม่ค่อยสบายใจ

แล้วก็สั่งทุกวัดตอนนี้ ก็ขอความร่วมมือจากทุกวัด
ซึ่งทุกวัดก็ทำความสะอาดกันทุกวันอยู่แล้ว
ตอนนี้ทุกวันตอนเช้าก็มีการเอาเจลไป ทำความสะอาด
ราวบันไดในพระอุโบสถก็มีการอบโอโซน มีการพ่นของยาฆ่าเชื้ออะไรประจำอยู่แล้วก็

วัดแต่ละวัดก็ดีมากนะครับสำหรับวัดที่ใหญ่ๆที่มีคนบริจาคเยอะๆ
บางทีท่านก็พูดถึงว่าถ้าวัดเล็กๆไม่มีงบตรงนี้ท่านก็ยินดีที่จะไปช่วย

ในส่วนของกิจของสงฆ์นะคะอย่างการมีเชิญไปร่วมงานขึ้นบ้านหรือว่าทำบุญอะไรที่มีคนจำนวนมาก
อย่างนี้จะต้องงดขอขอความไม่ให้ ท่านไป
คือผมว่าในเบื้องต้นตอนนี้เนี่ยพี่น้องประชาชนไม่ว่าจะเป็นงานแต่งงาน
แต่ว่าถ้ามีความจำเป็นจริงๆไปตอนนี้ สมเด็จพระสังฆราชท่านท่านก็ประทานเงินมาให้สองล้านบาท
เวลาพระท่านไปกิจนิมนต์ด้านนอกท่านก็จะติดหน้ากากไปด้วย
นะครับ แล้วก็เราเองเราก็บอกท่านแล้วว่าระยะห่างก็ให้ห่างกันพอสมควร
แล้วก็วันนี้เนี่ยไม่ใช่เรื่องนี้อย่างเดียววันนี้ เราทางสคบก็กำลังดำเนินการอาจจะเรียก
บริษัทที่เกี่ยวกับส่งอาหาร พวก ไลน์ แมน พวก Grab อะไรเงี้ย
มาให้ความรู้เกี่ยวกับคนที่ส่ง ก็ต้องสะอาด
คนที่ส่งก็ต้องไม่ติดโรคไม่ใช่เราอยู่บ้านเฉย
อีกอันนี้ก็เป็นมาตรการป้องกันนะครับ ที่สคบจะดำเนินการอยู่
แต่ทางวัดก็เริ่มวันที่ยี่สิบห้านะครับแต่ยังไงก็แล้วแต่ก็ต้องรอ
มติจากมหาเถรสมาคมวันที่ยี่สิบนี้ก่อนนะครับ ครับ ขอบคุณมากนะครับ นะแล้วอย่าลืมไปสวดมนต์กันด้วยนะดีมากนี่นะ มีอะไร
ก็มาเยี่ยมศูนย์เฉยๆแล้วให้แนวทางในปฏิบัติในการทำงานในแต่ละวันรบจควรจะต้องเป็นยังไง

ข้อเปรียบเทียบว่าไอ้บ้านเราเนี่ยมันยังดูแลกันได้ดีมากน้อยเพียงใด
สำหรับต่างประเทศนั้นเขาทำได้มากน้อยเพียงไรนะ
เพราะนั้นมันมีผลมาทั้งสิ้น เราที่ต้องนำมาพิจารณาไง
ว่าเราจะสู่ระดับไหนที่แล้วแต่ก็ที่เราว่ากันไป
เพราะฉะนั้นวันนี้เรากำลังทำงานในมาตรการระยะที่สามของเรา
ระยะที่สามกับระดับสามคนละคำก่อนนะ ระดับสามนั้นเป็นการกำหนดโดย
ดับเบิลยู เอช โอ เขากำหนดขึ้นมา นั่นคือการแพร่กระจายจากคนที่สอง
คนที่สามคนที่สี่ใช่ไหมวันนี้เรายังอยู่ในขั้นตอนที่
ยังควบคุมตรงนี้ได้อยู่พอควร เมื่อไหร่ก็ตามที่มันถึงขั้นตอนตรงนั้น
เราก็ต้องไประดับสามแน่นอน วันนี้ผมก็ให้แนวทางในการเตรียมมาตรการระยะที่สี่
สำหรับเตรียมการรองรับการยกระดับเป็นระยะเป็นระดับที่สาม
งงไหมไม่งงนะ ไม่งงนะ มาตรการพูดให้ตรงกันทันทีอะนะ
มาตรการระยะที่สามออกไปแล้วเมื่อวานนี้ก็เดี๋ยวต้องรอรับว่า
แล้วมีผลกระทบอะไรเกิดขึ้นมาบ้าง ก็ต้องไปย่อยโดยสู่ว่า
เราจะดูแลคนเหล่านี้ได้อย่างไร นะหลายอย่างก็ต้องดำเนินการ
หลายอย่างดำเนินการไปแล้วนะครับ มติครมก็ออกไปแล้ว
หลายส่วนด้วยกันแต่มันยุ่งยากในเรื่องของการเข้าถึง
ในการบริการเพราะว่าคนมันเยอะมาก เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ได้สั่งการไปแล้ว
เรื่องว่าขอให้ใช้ระบบออนไลน์บ้างได้ไหม
วันนี้เขาก็รับปฏิบัติไปแล้วคงให้เวลาเขาบ้างนะ
การจะขึ้นทะเบียนการอะไรต่างเหล่านี้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ทุกคนเนี่ย
ก็ต้องเข้าใจแล้วก็ต้องช่วยกันแนะนำกัน
หลายคนก็หลายครั้งให้อะไรไปแล้วก็บอกว่าเข้าไม่ถึงทำไม่เป็น
เพราะฉะนั้นพี่เพื่อนน้องก็ต้องช่วยกันนะ
การใช้การใช้ดิจิตอลการใช้ระบบออนไลน์เนี่ยมันสำคัญในตอนนี้
เพราะมันใช้สำหรับการบริการคนจำนวนมากได้นะจ๊ะ
แล้วก็จากนั้นก็ขึ้นทะเบียนไว้แล้วแล้วเดี๋ยวก็ตรวจสอบคัดกรอง
มันก็ต้องมีเวลาในการตรงนี้ไงใช่ไหม
ถ้าเกิดเอาเรียกคนมามันก็ใช้เวลามาก หรืออาจจะมีการแพร่เชื้อกันเนี่ย
อันนี้กำลังก็ต้องลดระดับตรงนี้ไปให้ได้ นะดูการเกณฑ์ทหารยังต้องทยอยไปโน่น
ไม่รู้กี่ผัดยังไม่รู้เลยนะ จนกว่าจะเรียบร้อยแล้วค่อยค่อย
ตอนนี้ก็ให้ทุกคนเขาจะเปิดให้อย่างเกณฑ์ทหารเนี่ยก็ให้
วันนี้ทหารเนี่ยนะมันมีสองผลัดใช่ไหม ปีหนึ่งสองผลัดที่มันก็จำเป็นต้องต้องต้องมีนะ
คราวนี้พอเดือนเมษาถ้าไม่ได้เกณฑ์ ถ้าไม่ได้เกณฑ์ขึ้นมาทหารมันหายไป หายไป
หนึ่งในสี่ เพราะฉะนั้นกำลังพลที่ใช้งานอยู่ปัจจุบันไม่ว่าขึ้นสนามขึ้น
แดนต่างมันอาจจะไม่พอ แต่ก็ต้องยอมรับว่าเราก็ยังเกณฑ์ไม่ได้
ขนาดนั้นแต่เราจะสมัครก่อน เพราะวันนี้ก็มีคนรับสมัครมาจำนวนมาก
ควร ถ้าสมัครสักสามสิบสี่เปอร์เซ็นต์พวกนี้ก็เข้ามาก่อนได้
คือสมัครอาจจะมีสมัครออนไลน์อะไรก็แล้วแต่หรือเปิดสมัครย่อยๆออกมา
แล้วก็มาคัดกรองทยอยคัดกรองเข้ามานี่ก็อาจจะจัดมาทดแทนได้ระดับหนึ่ง
ที่เหลือค่อยไปเกณฑ์อีกที เพราะเกณฑ์เนี่ยคนมันเยอะไงใช่ไหม
อันนี้ก็สิ่งสิ่งสำคัญวันนี้ก็คือเราก็เตรียมการระดับที่สาม
มาตรการที่สี่ของผมที่สั่งวันนี้ก็คือว่าเตรียมการเรื่องสถานที่ เรื่องเตียง
สถานที่ปัจจุบันสถานที่ต่อไปอาจจะต้องใช้โรงพยาบาลทหาร
โรงพยาบาลใครอะ โรงพยาบาลเอกชนโรงพยาบาลบางโรงพยาบาล
แม้กระทั่งโรงแรมบางโรงแรมเนี่ยมันต้องใช้เป็นสถานที่คารันทีน
เพิ่มเติมขึ้น อันนี้ต้องเก็บข้อมูลในตอนนี้แล้วล่ะนะ
เพราะเมื่อถึงเวลาแล้วพอยกระดับสามเขาเนี่ยมัน
มันยุ่งกันใหญ่แล้วมันปิดประเทศประเทศกันเนี่ย
นะเพราะฉะนั้นคำว่าปิดประเทศหรือปิดพื้นที่หรือปิดจังหวัด
อันนั้นก็คือการปิดซีลนะนั่นคือคำว่าปิดน
เพราะฉะนั้นที่ทำกันปัจจุบันเนี่ยผมไม่เรียกว่าปิดอะ
ผมเรียกว่าเป็นมาตรการเข้มข้นในเรื่องของมาตรการสกัดกั้น
คนเข้าออกมีการตรวจตาท่ารถท่าเรือมันเป็นมาตรการระยะที่สามอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นบางทีก็ใช้คำพูดเลยไปนิดนึงนะ
ถึงแม้ว่าจะผู้ว่ารายการจังหวัดมีอำนาจอะไรก็ตามนะ
เพราะฉะนั้นอำนาจเพิ่งให้ไปเมื่อวานนี้นะเพราะฉะนั้น
แต่เขาต้องรายงานขึ้นมาสู่นี่ก่อนเข้าใจไหมโอเคละผมไม่ว่ากันนะ
ใครจะผิดจะถูกแต่วันนี้เขาก็ได้ทำมาตรการที่เข้มงวดขึ้นก็ดี
เป็นตัวอย่างจังหวัดอื่นแต่ถ้าใช้คำว่าปิดประเทศ
เดี๋ยวมันวุ่นวายไปหมดปิดจังหวัดเนี่ยถ้าปิดจังหวัด
คือคนเข้าออกไม่ได้ รถลาเข้าไม่ได้ มันจะเหมือนอู้หัน
เขาเรียกปิดปิดเมืองเข้าใจไหมเราต้องการอย่างนั้นหรือยังอะตอนนี้
คนเข้าออกไม่ได้ รถเข้าออกไม่ได้ เครื่องบินเข้าไม่ได้
ทุกอย่างเข้าไปได้แล้วท่านจะอยู่กันไหวไหมตอนนี้
ถ้าสถานการณ์มันยังไม่รุนแรงขนาดนั้น ถ้าถึงขนาดนั้นผมก็ต้องปิด
ปิดอย่างที่ว่าเนี่ย หากินจะทำยังไงจะอยู่กินกันยังไง
ต้องเตรียมอีกนะ ใช่ไหมเออขอเข้าใจตรงนี้นิดนึง
ไม่งั้นมันก็จะไปกันคนละทางสองทางหมดผมไม่คิดว่า
วันนี้ความขัดแย้งผมก็เช็คมามันไม่มีนี่นะเพียงแต่ว่า
มีคนพูดตรงนี้ตรงนี้ออกมาใช่ไหมในโซเชียลบ้างอะไรบ้าง
ผมก็เรียกทุกคนมาคุยแล้วมีปัญหากันหรือเปล่านะในกระทรวงสาธารณสุข
หรือในรัฐบาลหรือในศูนย์ไม่ผมไม่มีใครนะ ไม่ใช่เขาไม่กล้านะ
เพราะผมเปิดโอกาสให้ทุกคนหาผมได้ทุกคน นั่นแหละคือสิ่งที่ผม
ผมก็เหนื่อยเหมือนกันนะที่คนทุกคนเข้าหาผมได้เนี่ย
โดยช่องทางนี้ช่องทางโน้น แล้วไม่ใช่ผมไปเสพแต่โซเชียลอย่างเดียว
ใครไปเขียนไว้ไม่รู้ โซเชียลเขามีคนคัดกรองมาให้ผม
วันๆเนี่ยผมก็มีงานอื่นอยู่แล้วนะไม่ใช่งานโควิดอย่างเดียวนะ

ไปบริหารราชการ ท่านนายกคะจากการที่มาเลเซียปิดประเทศเนี่ยแล้วคนไทยที่อยู่ในมาเลเซียเดินทางกลับมาตรงนี้ได้รับรายงาน
กรองหมดทุกวันมีการคัดกรองหมด นะเขาเตรียมการทำหลายวันแล้วนะ
ก็ส่วนหนึ่งก็ให้ทางมาเลเซียเขาไปขึ้นทะเบียนกับเขาแล้วอยู่กับเขาไม่ต้องออกมา
ส่วนที่ออกมาเราก็สั่งด่านตรวจศุลกรตมเขาตรวจสอบอยู่แล้ว
ทุกกองกำลังก็ตรวจสอบแล้ว ตรวจแยกคัดกรองเหมือนกับ สนามบิน เหมือนกับ อะไรล่ะเหมือน
ต่างทั้งหมด ไอ้พวกสำหรับพวกที่เล็ดลอดไปตามชายแดนทหาร
เข้าระบบคัดกรองให้หมด ปัญหาก็คือว่าแหมคนเรามันก็เยอะเนาะ
บางคนก็ยอมปฏิบัติตามบางคนก็ไม่ยอมปฏิบัติตาม
นี่คือปัญหาที่เราต้องสร้างความเชื่อมั่นสร้างความเชื่อมั่นได้อย่างไรอะ
รัฐบาลทำขนาดนี้แล้วถ้าไม่เข้าใจกันมันก็ไปคนละอย่างสองอย่างหมด
มันทำตามใจใครคนหนึ่งไม่ได้ มันต้องมาจากมาตรการทางการแพทย์
มันควรจะอยู่ตรงไหนระดับไหนอะไรยังไง
ผมก็กล้าทำทุกวันถ้ามันถึงเวลาแล้วก็เข้าใจไหม

มันก็ต้องลงมือแล้วมั้งเป็นประกาศออกมาแล้วนี่เนาะ
แล้วก็มีคณะกรรมการระดับจังหวัดระดับพื้นที่ก็ไปตรวจหมด

โอเคนะ มีโอกาสปิดสถานบันเทิงหรือว่าฟิตเนสอะไรพวกนี้เนี่ยทางสาธารณสุขจะเข้าไปทำความสะอาดช่วยไป ทำไม
ต้องสาธารณสุขเข้าไปหรอกเจ้าของผู้ประกอบการต้องดำเนินการเองแล้วเข้าไปตรวจให้ แหมมันมีทั้งกี่ที่ ตรงนี้เขา เขาสามารถที่จะประสานมาทางหน่วยงานภาครัฐเพื่อขอความร่วมมือในความรู้อะไรต่างก็แจ้งไป ผู้ว่าดิผู้ว่าเขามีศูนย์เมื่อกี้ไง ศูนย์ผู้ว่าเข้าใจไหมจ๊ะ เขามีผู้ว่าการจังหวัดผู้ว่าเขามี
ผมบอกแล้วว่าผู้รับผิดชอบเป็นพื้นที่คือผู้ว่า
ผู้ปฏิบัติระดับข้างบนคือระดับนโยบายโอเคสวัสดีจ้ะ